ปะล่ะ เอาเลข เลข ข่าวอะไร อ๋อ

ยอยหยอด ถูกต้องค่ะมากันตั้งแต่เช้าแบบนี้ยังไม่หกโมงเช้านั่นแหละ
พาไปที่วัดหลวงพ่อปากแดง
คือเขาบอกเขาจะไปสะดอกเคราะห์จะต้องนอนโลง
เพื่อสืบชะตาแล้วก็ให้มีโชคมีลาบ
นี่ค่ะพาไปที่นครนายกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่วัดพรามณีพระอารามหลวง
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าวัดหลวงพ่อปากแดง

นักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปทำบุญกราบไหว้
ขอพรขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อปากแดง

ชาวบ้านเคารพสัทธาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่นครนายกเลย
แล้วพอมาถึงวัดแห่งนี้ก็ต้องไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต
เอียงคอดูเข้าคุณผู้ชมค่ะ

ไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนค่อยไปตีเลขทีหลัง
อันนี้อันนี้ เห็นเห็นบ้างบางคนก็บอกว่ามองแล้วมองยากจังเลย
คือมีการหยิบออกมามาวางในพาน
แบบนี้เพื่อให้ส่องให้ง่ายขึ้น
เลขอะไรเลขไทยเลขอาราบิกคุณผู้ชมมองเห็นเลขอะไรบ้าง
ใช่ผสมกันหมดเลยบางคนบอกว่ามีสี่ไหม

แล้วมีอะไรอีกแปดเจ็ดเก้าสองเลขอาราบิกเนี่ยค่ะ

ได้แล้วแต่อีกจุดหนึ่งค่ะที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจคือ
สะดอกเคราะห์ ใครที่ต้องทำพิธีนะ
จะต้องไปนอนในโลงแล้วก็ประนมมือหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก
คือเหมือนกับคนตายอะค่ะแล้วพระท่านก็จะเอาผ้าขาวมาคลุมทับไว้
อันนี้คือเป็นพิธีนะคะสวดบังสุกุลคนตายบังสุกุลตายบังสุกุลเป็น
ก็เปรียบเสมือนเป็นการฝึกตายก่อนตายจริง
แล้วก็เป็นการสืบชะตาเสริมดวงปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้ชีวิตดีขึ้น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อตามโบราณที่เขาทำสืบต่อกันมานะคะ

นักเสี่ยงโชคเนี่ยต้องไปกระซิบต้องเบา
กระซิบข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีที่วัดไผ่แขกครับที่ไปกัน

นี่หลายคนก็มาด้วยความหวังว่าวันนี้แหละวะฮะ

วัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพรารามตำบลดอนโพทอง
ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีก็คนมากราบไหว้ขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมือง

ขั้นตอนการแสวงหาเลขที่จะไปเสี่ยงดวงกันเนี่ย

นี่นี่มากระซิบแล้วโอ้ โหนี่กระซิบเหมือนเวลาใครมาอยู่ข้างๆหูเราอะ อืม
มุงดูเลขที่อ่างน้ำมนต์ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ตาใครตามัน
พี่น้ำแข็งช่วยดูหน่อย อะไรอะ อืม

แล้วก็มีอีกคนนึงก็บอกเห็นสี่เหมือนกัน

แต่ต้องใช้สองมือเขย่า เขย่า โอ้โห
ถังเซ็มซียักษ์ครับคุณผู้ชมฮะ

นะ ไม่ได้เหรอ สามตัว ไหนเห็นเป็นเลข สามตัว

ครับ อืม เออเออนี่เขย่าเซียมซีได้เลขอะไรครับเนี่ย โอ้ยเลขมงคลนะวันแม่ด้วย หนึ่งสอง อ๋อ เรียง
กันเลยเลข วันแม่ด้วยศูนย์หนึ่งสอง โอ้จูงเก่งนะข่าว

ปางมหาราชเปิดขุมทรัพย์ซึ่งองค์ใหญ่ที่สุดในสุพรรณเลยนะคุณผู้ชม
มีชาวอำเภอสามชุกที่เคยมาล้วงหายแล้วได้โชคไปสามงวด
ต้องมาซ้ำต้องมาอีกรอบหนึ่งขอโชคอีกครั้งแล้วไปล้วงหายดู
พี่อะไรอะสามเลขอะไรอะ สี่ สี่

ได้ทั้งหกก็ได้เก้าก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
นี่แล้วแต่ละกันว่าจะตามพี่เขาหรือเปล่านะครับ